นี่ต้องบอกเลยว่าทอทหาร
ใจกล้าอดทนเจออะไรนี่ก็ไม่กลัว
ถูกนี่เจองูเขายังไม่กลัว
แถมไม่กลัวทำอะไรกับงูอีกเอาไปดูเลยครับ
ไม่กลัวงูแถมเต้นกับงูมันอีกต่างหาก

ดูไอ้งูตัวนี้มาทำท่าจะโฉกแล้วนะ

มันก็เลยยกคอขึ้นมาแล้วเต้นตามเห็นไหม

เต้นมันซะเลยสำหรับพี่ทหารคนนี้
โอ้โหสุดยอดจริง
แต่สังเกตได้ดีมีพี่คนหนึ่งเหมือนเป็นเป็นเพื่อนมั้ง

ยอกไป ไปข้างหลังย่องไปข้างหลังเหมือนจะไปแกล้งนะ

พอโดนแกล้งแล้วลุกขึ้นมาเต้นเฉยเลย

แต่บอกอย่างนี้ อย่าไปเต้นใส่งูมันเลย
อย่าไปเล่นกับมันเลยถ้าคุณไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญ

อันตรายนะบางทีมันแบบจ้องอยู่ไง
คุณมัวแต่เต้นเหมือน ควับเข้าเบ้าตาอย่างนี้เลย

งูเงี้ยเขี้ยวขออย่าไปหยอกอย่าไปแกล้ง
ไปเล่นกับมันเลยเนาะเอาจริงนะคะ